ครับวันนี้มาทำอะไรที่ไทยรัฐครับ

ใช่ใช่จริงตอนนี้กำลังอินมากเลยเกี่ยวกับทำอาหาร
แล้วก็เลยผันให้มันมาเป็นธุรกิจอันหนึ่งครับ
เป็นร้านของผมเองใช่ครับ

แล้วก็เปิดเป็นเหมือนกับเป็นร้านออนไลน์ขึ้นมา

นี่เลยต้องซี่โครงหมูบาร์บีคิวอร่อย
มาก อยากจะแนะนำ แล้วทำงานอย่างเงี้ยครับมีเวลาแบบแบ่งงานวงการยังไงบ้างครับมีทั้งร้านอา
ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำเพลงควบคู่ไปด้วยอยู่
ก็ยังทำสองสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดอยู่
ตอนนี้ก็มีละครกำลังจะฉายปลายปีนะครับถ่ายกันอยู่
ใช่แล้วก็แล้วก็เพลงเนี่ยเพิ่งปล่อยเป็นซิงเกิลพิเศษ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นเพลงคู่กับเมทัลนะครับ
แต่ว่าเพลงตัวเองเนี่ยจะออกเป็นอัลบั้มเลยครับปีนี้
เพราะว่าคิดว่าคิดว่า ก็ไม่ได้ออกเป็นอัลบั้มมาประมาณ
ผมว่าน่าจะหกปีตั้งแต่โนโลโก้แยกกันนะครับ
จะปล่อยเป็นซิงเกิลมาเรื่อยพอมาถึงปีนี้ก็ตั้งใจว่า
น่าจะถึงเลิกงามยามดีปล่อยเป็นอัลบั้มไปเลยดีกว่า
เงี้ยฮะ ได้แน่นอนครับใช่ครับ
ก็ก็
คือจริงผมไม่มีกำหนดเลยครับแล้วก็ไม่ได้คุมอะไรกันด้วย
แต่ว่าก็ปล่อยไปเรื่อยรอให้น่าจะถึงจังหวะที่ดีก็น่าจะมีมาเองอะไรอย่างนี้ใช่
เราส่วนตัวเราอยากอยากอยากมีผู้หญิง
ผมวางไว้คือจริงอยากมีสักสองคนเพราะเราลูกคนเดียวเรารู้สึกมันก็เหงานะครับ
แต่ว่าถ้าคนแรกเป็นผู้หญิงผมว่าก็น่าจะดีเพราะว่าพี่คนโตเนอะเป็นผู้หญิงผมว่าก็คอยดูน้องได้ดูครอบครัวด้วยอะไรอย่างนี้